เอ้าไปกินหมูปิ้งกันหน่อยเช้านะคะ
จะต้องกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมันฟินมาก

แพงเหมือนกันนะคะ
บางเจ้าก็เพิ่มราคาบางเจ้าก็คงราคาเดิม

ใช่ค่ะแล้ววิธีการขายของพี่เนี่ยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะได้รถจักรยานยนต์คู่ใจ
ข้างหลังก็ดัดแปลงเป็นฟู้ดทรัค

แล้วเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากสองชั่วโมงขายหมด

โอ้โหสูตรเด็ดจริงนะคะ
อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ที่อำเภอบึงสามพัน
ถ้าอยากไปกินไปที่ไหนไปที่ตลาดทรัพย์สมอทองค่ะ
นางสาวเกวลีชัยยะแม่ค้าเจ้าของร้านอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
อาชีพหลักเป็นแม่บ้านประจำบริษัทแห่งหนึ่งในบึงสามพัน
แต่เนื่องจากเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสองคนนะคะวัยกำลังโตเลย
ที่มาขายได้เนี่ยจะต้องเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แค่สองวันเท่านั้นถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริม
วิธีการหารายได้เสริมของเธอเธอบอกว่า
หมูปิ้งก็อีกเรื่องหนึ่งมันก็ต้องอร่อยแหละ
แต่ที่เด็ดคือน้ำจิ้มแจ่ว

ใช้น้ำมะขามเปียกเป็นส่วนผสมสำคัญ
จะต้องใช้ค้อนทุบก่อนให้มันนุ่ม

แล้วเอามาเสียบไม้จากนั้นเอาไปแช่ไว้ค้างอีกหนึ่งคืน
อร่อยไม่อร่อยล่ะคะต้องค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ

มันจะนุ่มมันจะอร่อยลูกค้าติดใจค่ะ
มาแล้วค่ะไม้ละเท่าไหร่
ไม้เท่าไหร่คุณ อ๋อห้าบาทโอเคพอรับได้ ห้าบาท ห้าบาทนะคะ
แต่ละวันขายได้สี่ร้อยไม้ค่ะ
กำไรหลังจากหักค่าใช้จ่ายวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
ใครอยากอุดหนุนหมูปิ้งน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
แวะซื้อกันได้ที่ตลาดทรัพย์สมทอง
วันเสาร์เนี่ยเริ่มสี่โมงครึ่ง

ส่วนวันอาทิตย์เริ่มขายบ่ายหน่อยบ่ายสองครึ่งนะคะ

ร้านนี้สองชั่วโมงหมดค่ะ
หมดเกลี้ยงเลยนะ เออ หมดเกลี้ยงค่ะ